ส่วนอีกหนึ่งโรงเรียนเขามีการจัดงานวันเด็กแล้วด้วยนะคุณ
ที่จังหวัดพังงานี่เขาจัดงานวันเด็กให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มนี้กันค่ะ
เห็นนักเรียนกลุ่มนี้แล้วเนี่ยเราสามคนต้องไปเรียนด้วยแล้วล่ะค่ะคุณ

เห็นไหมมีกิจกรรมน่ารักมากเลยนะคะ นี่คือที่วัดควนกะไหลตำบลตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
ที่นี่เขามีการจัดงานที่มีชื่อว่างานสายสัมพันธ์สร้างสรรค์กระตันยูรู้คุณผู้สูงวัยสายยายรัก
เขามีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะมีผู้สูงอายุจากตำบลกะไหลตำบลท่าอยู่และตำบลหล่อยูงอำเภอตะกั่วทุ่งเนี่ยมาร่วมกิจกรรมมากมายเห็นไหม
กิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นกิจกรรมแต่งหน้ามีทั้งเต้นร้องรำทำเพลงหรือว่าเล่นเกมแจกของขวัญก็มีเหมือนวันเด็กเลย
คงจะเป็นกิจกรรมเต่างอยแล้วมั้ง ไม่ใช่กิจกรรมเต่างอยเป็นกิจกรรมร้องเล่นเต้นกันไปนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพความสนุกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถือว่าร้อนมาก
โอ้โห เมื่อเช้าไปกินอะไรมาครับ

บอกแล้วว่าโรงเรียนนี้ที่เขาจัดงานนี้

แต่ว่าลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้ได้
ได้เผื่อว่าในอนาคตเราจะได้เข้าโรงเรียนแบบนี้กันบ้างนะคะ
เป็นกิจกรรมน่ารักนะคะคุณผู้ชม
ที่ให้ผู้สูงอายุได้มาทำกิจกรรมเหมือนย้อนวัน
กลับไปในสมัยที่ตัวเองเนี่ยยังเป็นเด็กเป็นนักเรียนอยู่

ให้มาร่วมกิจกรรมกันมาสารสัมพันธ์กัน
ทำให้ผู้สูงอายุอารมณ์ดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง

เห็นแบบนี้แข็งแรงนะจะบอกให้
สุดยอดมากเลยนะคะ
เห็นแล้วมันเป็นโรงเรียนที่สร้างความสุข
ให้กับผู้สูงวัยนะครับคุณผู้ชมครับ